ดูค่ะแฟนคลับคนนี้แต้มบุญสูงเหลือเกินนะคะ
ลิซ่าก็น่ารักนะคะมาในแบบลุคสบายค่ะ
ก็ใส่เสื้อสีเขียวเอลลอยนะแล้วก็กางเกงยีนแบบนี้นะคะ
ก็ไปกินอะไรรู้ไหมไปกินน้ำเต้าหู้นะกับเพื่อน

จนมีคนแชร์ภาพมาฝากชาวโซเชียลนะคะ
มือไวรีบแชร์ภาพเอาไว้ค่ะแล้วก็บอกว่าบอกพรั่งพรูความรู้สึกตัวเอง

เห็นหน้าระยะประชิดอย่างนู้นอย่างนี้นะคะฟินมากเลยนะจ๊ะ
ทีแรกตอนที่ถ่ายรูปมาเนี่ยจะซื้อซูชิมากินนะ
ตอนนี้ก็ไม่กินแล้วจ้า เจอลิซ่าไปมือไม้ สั่น เออนะคะแน่นอนค่ะกลายเป็นไวรัลนะคะชื่นชมความติดดินของน้องแต่ก็มีดราม่าเหมือนกันนะว่าน้องเนี่ยดูในรูปดิผอมเกิน ไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าน้องที่โพสต์นะเจ้าของโพสต์ก็ออกมายืนยันว่าลิซ่าตัวจริงอะเออหุ่นส เออ ดีใจ เจอลิซ่า อืม
เฟิร์มไม่แห้งนะคะไม่แห้งผอมแล้วก็ไม่เหมือนในรูปนะ
ที่อาจจะดูเอาแบบว่าถ่ายมาแล้วแบบคล้ำนิดนึงอย่างนี้
ไม่ใช่นะจ๊ะตัวจริงสวยจ้ะแล้วก็ที่น้องมาเมืองไทย
กับแบมแบมก็เซเว่นแล้วก็ซุปตาไทยอีกตั้ง สิบสอง คนด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็